ครับเอาไปดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะครับรถร่วมกับรถเมย์ขอสมกนะโอ้โหถึงขั้นจอดรถจะเอาเรื่องกันกลางถนนเลยนะครับ

ส่วนรถเมย์เนี่ยเป็นขอสมกสายเก้าสิบ
มีนบุรีรถไฟฟ้าหมอชิด

คือประมาณว่าทางฝั่งของรถเมย์เนี่ยเขาเอาคลิปนี้ไปโพสต์
บอกว่าโอ้โหอีกแล้วเนี่ยสายหนึ่งสองสองคันนี้อีกแล้วนะครับ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตรงข้ามห้างแถวบังกะปิลาดพร้าวนะ
ขีดสิบเก้าคันนี้เนี่ยเจอหลายครั้งหลายหนเหลือเกินนะครับ
ประมาณว่าขับปาดหน้าหวาดเสียวแล้วก็มีปัญหากันตลอด
ถึงขั้นจอดรถขวางแล้วก็จะมาเอาเรื่องกันนะฮะ
ส่วนฝั่งของคนขับรถร่วมนะ
เขาก็โพสต์ตอบโต้ประมาณว่าอุ้ยอย่ามาฟังอย่ามากล่าวหาข้างเดียว
ความจริงมันไม่ใช่อย่างนั้นวันนี้เราก็เลยไปตรวจสอบหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ
คือผู้หญิงที่ขับรถเมย์ขอสมกสายเก้าสิบหก
วันนี้เราไม่เจอตัวนะครับแต่ว่าได้คุยกับคนที่เขารู้จักแล้วก็ได้ฟังเหตุการณ์มา
บอกว่าคนขับเนี่ยสมมุติชื่อไอซ์ก็แล้วกันนะไอซ์บอกว่ามีปัญหา
เพราะว่าถูกคนขับรถร่วมสายหนึ่งสองสองขับปาดหน้าวิ่งขวางถนนตั้งแต่ช่วงเซ็นทรัลลาดพร้าว
แล้วก็มาถึงบางกะปินะครับแล้วก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นลักษณะการแย่งผู้โดยสารกัน
ผมก็โดนระเบียบทางอสมก ก็กลายเป็นว่าเหมือนกับพวกผมไปแย่งผู้โดยสารเขา
แต่จริงแล้วผู้โดยสารเป็นคนเลือกขึ้น
แต่คนอื่นเขาก็ไม่ค่อยมีปัญหาแต่มาเป็นในคนนี้แหละครับ ครับ
มันมีปัญหากับคนกับเพื่อนร่วมทาง
เราไปที่อู่รถร่วมนะครับสายหนึ่งสองสองไม่เจอตัวคนขับนะฮะ
คนขับที่อยู่ในคลิปนะครับเขาชื่อนายโอนะแต่ว่ารถคันนี้เนี่ยไปตรวจสอบพบว่า
เอ้าคือป้ายตรวจสภาพรถจากกรมการขนส่งทางบกหมดอายุตั้งแต่ปีหกหนึ่งนะครับ
คนในอู่บอกว่านายโอไม่ได้มาทำงานนี่นะฮะคันนี้นะครับ
ได้คุยกับกระเป๋ารถเมย์ที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับ
บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดจากรถเมษายเก้าสิบหกนั่นแหละ
ขับแข่งแย่งผู้โดยสารมาถึงซอยลาดพร้าวแปดสิบ
จอดขวางถนนรับผู้โดยสารอยู่ห้านาที
จนในโอเนี่ยเขาทนไม่ไหวเขาก็เลยลงไป
ฝั่งเก้าหกเนี่ยคือ แปดเขาเขาเป็นขอสมก.
แบบ คอมเลนบ้างอะไรบ้างอะไรแบบนี้แต่ว่าไอ้แปลกว่าผู้หญิง
ทำไมขับรถแต่เราไม่เคยมีเรื่องไม่อะไรกับเขานะ
แต่ว่าคนที่มานั่งด้วยหลายครั้งแล้วหลาย
เมื่อวานก็คิดดูมันมีสองเลนแล้วเรารถเมย์อยากจะไปยังไง

อยู่เลนหนึ่งซ้ายอีกเลนหนึ่งหรือว่าไงครับ ใช่ใช่

แล้วที่เราผิดเราไม่มีคลิปไม่มีอะไร
ถ้า ไล่ กล้องดูนะ
จะได้รู้ว่าสายเก้าหกนี่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่า
ที่ลงไปกลัวกันไว้ก่อนว่าเขาก็ต้องมีเหมือนกันนั่นแหละ

มาตรการของเราถ้าทำผิดล่ะ
แล้วก็หายไปเลยโดยที่ไม่รับผิดชอบอะไรเลยอะ
ทางเราก็ไล่ออกอย่างเดียว
เพราะปกติเรามีมัน เรื่องอะไรกันแล้ว
แต่ที่มีการทำความผิดกันมันก็โดนพักงานมีอะไรอยู่แล้วไงพี่

เราก็ต้องไล่เขาออกอย่างเดียวคนของเราอะ
ใจร้อนเกินไปนะเราก็จะตำหนิคนของเรา
ซะมากกว่าเพราะว่าการที่เราลงจากรถ อ่า
เจ้าของอู่รถร่วมบอกว่าก็ยอมรับว่า
คนของเขาก็ใจร้อนเกินไปและคิดว่าเขาคงไม่กลับมาแล้ว